วันนี้ยอดอย่างเป็นทางการพักเอาไว้ก่อน

แต่เฉพาะยอดเมื่อวานก็หนาวซะละเกิน
นี่ว่าเยอะแล้วหมอทวีสินบอกว่า
ใจเย็นๆนับจากนี้ไปเนี่ย
ที่คุณไปเที่ยวกันมาช่วงปีใหม่นะคะ

คือปุ้ยกับก๊อฟกำลังจะบอกว่า
ไอ้หลักพันพบผู้ติดเชื้อเนี่ย

ถ้าอย่างนั้นเราไปดูคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคแถลง

เมื่อวานนี้เนี่ยเจ็ดร้อยสี่สิบห้ารายครับคุณผู้ชมครับ
เป็นติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยห้าสิบสองราย
และเป็นแรงงานประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ในการตรวจเชิงลุก ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายครับ
แล้วก็อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐเนี่ยสิบหกรายด้วยกัน
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมนะครับ แปดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ราย
รักษาหายนะครับ สี่พันสามร้อยห้าสิบสอง ราย
เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับรวมเป็นหกสิบห้าราย
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งจังหวัดก็คือประจวบคีรีขัน
รวมมีผู้ติดเชื้อทั้งประเทศแล้วห้าสิบสี่จังหวัดนะฮะ
กลุ่มแรงงานนะครับเป็นยังไงบ้างกลุ่มแรงงานประเทศเพื่อนบ้านปุ้ย
กลุ่มแรงงานต่างด้าวนะคะกว่าห้าร้อยรายเนี่ยเป็นการตรวจเชิงรุก
คือลงพื้นที่ไปตรวจเลยจับตรวจให้หมด
ปูพรม ปูพรมเลยค่ะภายในโรงงานแห่งหนึ่ง
จังหวัดสมุทรสาครนะคะซึ่งคุณหมอทวีสินเปิดเผยว่า
ไม่ได้เกินความคาดหมายเลยเพราะแรงงานเนี่ยเขาอยู่กันอย่างแออัดใช่ไหม
ทำให้ตรวจเจอเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆตัวเลขต่างๆเนี่ยก็เพิ่มขึ้น
หากแยกคนติดเชื้อออกมาตัวเลขเนี่ยถือ
ลดลงอันนี้คุณหมอบอกนะแต่เอาล่ะข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการ
เห็นบอกว่ามีการตรวจเชิงรุกนะแล้วไปพบว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ย
รวมถึงคนไทยด้วยติดโควิดเนี่ยเก้าร้อยกว่าราย
แต่ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการแถลงออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครั้งนี้ในเรื่องของจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเดิมนี่เป็นไข่แดงของการติดเชื้อ
ในช่วงแรกๆตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วนะครับ ครั้งนี้เราก็ยังไม่ลดละเลิก
ในการที่จะค้นหาเคสนี้ ก็เลยเจอก้อนใหญ่ขึ้นมา
แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งตามแผนที่ตอนนั้นว่าจะต้องมีไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
เพราะว่าคาดว่าจะมีการเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ
เพราะฉะนั้นจะเป็นหอพักจะเป็นโรงงานจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ก็คาดว่าจะมีการติดเชื้ออยู่พอสมควร ก็จะต้องรีบเข้าไปค้นหาเจอเคส แล้วก็แยกกักพวกเขานะครับ
บอกข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะแต่ว่า เดี๋ยวรอการยืนยันจากสบคในวันนี้ก่อน ฮะ
คือเมื่อวานนี้เขามีการไปสุ่มตรวจโรงงานทูน่าแห่งหนึ่งที่สมุทรสาคร
มีคนงาน สามพันแปดร้อย คนและบอกว่าน่าจะเป็นการติดเชื้อประมาณ เก้าร้อย กว่าคนด้วยซ้ำไป
แต่ตัวเลขนี้เดี๋ยวรอยืนยันจากสวบคก่อนนะฮะ
เพราะว่าในเก้าร้อยกว่าคนเนี่ยเป็นต่างด้าวถึงแปดร้อยกว่าและเป็นคนไทยร้อยกว่าคนทีเดียว
คนเนี่ยไม่รวมกับที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแถลงเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
คนเป็นรายใหม่ผู้ป่วยติดเชื้อของสมุทรสาคร

เฉพาะสมุทรสาครเนี่ยพันอัพแปลว่าไปบวกจังหวัดอื่นอีก

เดี๋ยวรอตัวเลขอย่างเป็นทางการนะฮะ
ต่อเนื่องจากที่คุณหมอทวีสินแถลงเมื่อสักครู่เขาบอกว่ามีผู้เสียชีวิตรายที่หกสิบห้าใช่ไหมครับ

เขาบอกเป็นชายไทยอายุห้าสิบหกปี
อาชีพรับจ้างอยู่กรุงเทพมหานครก็มีโรคประจำตัว

ผู้ที่มีอาการหนักจนถึงเสียชีวิตนั้นส่วนใหญ่จะมีโรคประจำตัว

อย่างสมุทรประการกับครองเตยยี่สิบแปดธันวาคม
กล้ามเนื้อสามสิบธันวาคมเหนื่อยมากขึ้น
แล้วก็ไปรักษาตัวในโรงพยาบาล
ปรากฏว่าปอดอักเสบหัวใจล้มเหลว
และเสียชีวิตสามมกราคมนะครับ
ขณะที่ช่วงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร
รายงานยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบ รายครับคุณผู้ชมครับ
เป็นการตรวจเชิงลุก สี่ร้อยสามสิบเก้า ราย
แยกเป็นคนไทยนะครับ สี่สิบเก้า ราย
แรงงานประเทศเพื่อนบ้าน สามร้อยเก้าสิบ ราย
แล้วก็ตรวจพบในโรงพยาบาล สามสิบเอ็ด ราย
เป็นคนไทย ยี่สิบห้า รายครับ
แรงงานประเทศเพื่อนบ้านหกราย
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของจังหวัดนะครับ
ตอนนี้ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายแล้วนะครับ สมุทรสาครครับ
รายที่แถลงเมื่อวานช่วงบ่ายก็จะถูกบวกรวมวันนี้
แล้วหมอทวีสินก็จะแถลง สิบเอ็ด โมงใช่ไหมคะ
ทีนี้อ่างทองค่ะอ่างทองก็เป็นพื้นที่สีแดงเหมือนกันนะคะ
หนึ่งใน ยี่สิบแปด จังหวัดที่ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ค่ะสี่มกราคมพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มอีกสิบสี่รายเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสนามชนไก่ทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ยอดเบ็ดเสร็จรวมผู้ป่วยทั้งหมดที่จังหวัดอ่างทองอยู่ที่สี่สิบสี่รายค่ะ ครับ
ขณะนี้ทางจังหวัดอ่างทองเนี่ยได้มีการตรวจเชิงรุกไปแล้วสำหรับกลุ่มเสี่ยงนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ราย
ซึ่งมาตรการการตรวจเชิงรุกเนี่ยถือว่าเป็นมาตรการหลักเลยที่สบคมอบให้กับทุกจังหวัดนะคะ
ส่วนศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า นนทบุรีนะฮะก็มีการโพสต์บอกว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ แปด ราย
เฉพาะผู้ติดเชื้อรายใหม่ของจังหวัดตอนนี้โอ้โหหนึ่งร้อยเจ็ดรายก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ
ปิดไปแล้วหลายตลาดเช่นเดียวกันสำหรับนนทบุรีนะครับ
นนทบุรีนี่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นอยู่นะ
ส่วนเพชรบุรีครับนายพักกพงศ์ทวิพัฒน์นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแถลงว่า
พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มอีกหนึ่งรายครับเป็นการพบจากการตรวจเชิงรุก
เป็นหญิงอายุหกสิบสองปีภูมิลำเนาอยู่ท่ายางฮะอำเภอท่ายาง
เธอมีอาชีพค้าขายอยู่ที่ตลาดบางพลีสมุทรปราการครับ
ตั้งแผงติดกับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในตลาดนะฮะ
เมื่อเดินทางกลับบ้านเกิดเจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจแล้วก็พบว่า
ติดเชื้อเป็นรายที่ ยี่สิบสาม ของจังหวัดเพชรชบุรีครับ
จังหวัดเพชรชบุรีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่ประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดงเหมือนกันนะคะ
แล้วจังหวัดที่ติดกับเพชรบุรีก็คือประจวบ
แม้ว่าจะมีผู้ป่วยรายแรกเมื่อวานนี้ หนึ่งรายเท่านั้นครับ
แต่ก็ประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดงเหมือนกัน
เพราะกลัวว่าคนที่ติดเชื้อในจังหวัดพื้นที่เสี่ยงอื่น
พอรู้ว่าประจวบเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของโรคน้อย

ไงเพราะประจวบเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ

ก็นิ่งกันก่อนสักสิบสี่วัน
เอาล่ะอีกหนึ่งจังหวัดโดนตีป้อมแล้วนะคะไข่แตกแล้วค่ะนี่ค่ะน่าน
น่าน จังหวัดน่านค่ะเมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะคุณนิพันธ์บุญหลวง
ได้มีการร่วมแถลงข่าวนะคะว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายแรกของจังหวัด
เป็นผู้หญิงชาวลาวอายุ ยี่สิบสาม ปี ผู้ติดเชื้อเนี่ยมีประวัติไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่เป็นพนักงานส่งอาหารในกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพก็เป็นพื้นที่สีแดงไงเมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะคะไปส่งอาหาร
แล้วก็ต่อมาเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมค่ะได้ขับรถส่วนตัวมาที่บ้านพี่สาวในอำเภอนาหมื่น
แล้วมีอาการคือระคายคอ สอง มกราคมไปโลตัสไปบิ๊กซี มีอาการเป็นไข้เจ็บคอ
แล้วไปตรวจที่โรงพยาบาลนาหมื่นแล้วไปพบว่าตัวเองเป็นโรคโควิด สิบเก้า คือ สี่ มกราคม
ผมว่าคุณผู้ชมหลายท่านฟังข่าวแล้วแบบเฮ้ยฉันติดหรือยัง เจ็บคอตามเลย
เจ็บคอเป็นไข้ระคายคอแล้วเป็นโควิดหรือเปล่า
ทั้งวันไม่เป็นอะไรเลยนะพอตื่นเช้ามานะเมื่อเช้าพี่อายแล้วมีน้ำมูกเล็กน้อยคือ
มาครับนายจีมรเกียรติภูมิสวัสดิ์นะฮะ
เฟซบุ๊กบอกว่าได้รับแจ้งจากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด

อีกสองรายครับนะฮะที่ตำบลดอนชะเอม
อำเภอท่ามกานะฮะติดเชื้อจากบ่อนในกรุงเทพย้ำบ่อนในกรุงเทพนะฮะ
นะฮะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อของจังหวัดกาญจนบุรีสะสมอยู่ที่สี่ราย
อย่างที่ปุ้ยบอกแล้วฮะโควิดทำให้เรารู้ว่ามีบ่อนหลายที่
ระยองชนบุรีนี่ฮะบ่อนกรุงเทพ
ยังไม่รู้ว่าจะมีการตรวจสอบหรือเปล่าว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรและเป็นของใคร
ตามตลาดนัดที่บอกว่ามีหนาวเพราะอะไร
เพราะไปตรวจสอบโรคย้อนหลังนะคะ
ไลน์ของผู้หญิงคนนี้ไปห้าผับ
และเดินทางไปอีกสามจังหวัดเพราะฉะนั้น
ล่าสุดค่ะมีการสั่งปิดผับแล้วนะคะ
ไอ้ห้าผับที่ว่าเนี่ยเพราะเสี่ยงไง
ก็ต้องมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนใช่ไหมคะแล้ว
จังหวัดไปไหนบ้างคุณผู้ชมค่อยตามดิฉันมานะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
คุณเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ได้มีการร่วมแถลงข่าวนะคะ
บอกว่าพบผู้ติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้ารายใหม่
เป็นรายที่ห้าสิบของจังหวัดเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบห้าปี
ภูมิลำเนาคืออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นแหละ
เป็นแม่ค้าขายอาหารปรุงสุกตามตลาดนัดนะคะ
ไปตรวจสอบไทม์ไลน์ของเธอย้อนหลัง
พบว่าเธอใช้คำว่าตระเวนได้ไหม
ระเวนไปเที่ยวตามสถานบันเทิงก็คือผับนั่นแหละ

แล้วชาวเน็ตไปตรวจสอบไทม์ไลน์เธอย้อนหลังนะ

ชาวเน็ตแซวบอกว่าไอ้วันเดียวที่พักน่าจะแฮ้ง

จังหวัดใกล้เคียงเพราะฉะนั้นตอนนี้
ว่าราชการจังหวัดสั่งปิดผับห้าแห่งทันทีค่ะ
นายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์นะคะเป็นนายแพทย์สาธารณสุข
จังหวัดเชียงใหม่บอกว่าได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลเอกชน
บอกว่าไปพบผู้หญิงวัยยี่สิบห้าปีเนี่ย
ป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้านะคะ
แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเธอคนนี้ไปรับเชื้อมาจากที่ไหนอย่างไร
ไลน์เบื้องต้นค่ะพบว่าเธอเนี่ย
ไปหลายที่ไปหลายแห่งนะคะ
เล่าอย่างละเอียดแบบนี้คุณผู้ชมดู กราฟิกหน้าจอด้วยนะคะครับ
ธันวาคมเธอไปขายอาหารปรุงสุก

ตลาดนัดโลตัสคำเที่ยงจากนั้น
ธันวาคมค่ะไปงานแต่งพี่สาวที่
ฟังนะคุณงานแต่งคนก็เยอะใช่ไหม
ธันวาคมไปเที่ยวร้านท่าช้าง
ธันวาคมไปต่อใบขับขี่
สถานีขนส่งจังหวัดลำปาง
ไปลำปางด้วยนะ แล้วแวะไปบ้านญาติ ลำปางอีก
ก่อนจะกลับมาที่โลตัสคำเที่ยง
ธันวาคมขายอาหารที่ตลาดนัดโลตัสคำเที่ยง
แล้วไปต่อใบขับขี่ช่วงก่อนเทศกาลส่งท้ายปีเก่า
คุณคิดดูว่าสถานีขนส่ง คนแน่น

หลังจากนั้นหนึ่งมกราคมเธอไปไหน

รุ่งขึ้นวันที่สองมกราคมไปที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่

โดยไปรับเพื่อนที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางไปด้วย

วันที่สามมกราคมกับเชียงใหม่ไปร้านอิ่มหมีพลีมัน
มีอาการไอคุณไอเลย

เจ็บคอปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัว
ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน
ไปพบว่าตัวเองเป็นโรคโควิดสิบเก้าคือสี่มกราคม
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนครพิง
เจ้าหน้าที่ก็นำผู้ป่วยสัมผัสใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงสูงสิบคน

แล้วก็ในวันนี้จะมีการตรวจหาเชื้อให้กับพนักงานสถานบันเทิงทั้งห้าแห่ง
รวมทั้งต้องมีการพ่นยาฆ่าเชื้อด้วยนะคะ
นอกจากนี้ยังปิดสั่งปิดสถานบันเทิงทั้งห้าแห่งที่ผู้ป่วยรายนี้ไปเที่ยวนะคะ
ว่าราชการจังหวัดสั่งให้ยุติงานฤดูหนาวจังหวัดเชียงใหม่
หลายคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอเทศกาลงานฤดูหนาวเชียงใหม่นี่คืออดเลยนะ

ใช่จากเดิมจะมีงานไปจนถึงวันที่สิบมกราคมค่ะ
ผู้ว่าบอกว่าเอาล่ะก็ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม

เปรี้ยวไว้กินหวานเจ็บแต่จบดีกว่า
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
สิบเก้า นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือแค่เพียงงานประกวดนางสาวเชียงใหม่
อันนี้เป็นงานที่งานยักษ์ของเขาด้วยนะคะ
รวมถึงการออกสลากรางวัลกาชาติ
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่นำของมาขายในงาน

ยกเว้นค่าเช่าพื้นที่ให้แล้วด้วยนะคะ
ส่วนจังหวัดเชียงใหม่ยังกำหนดให้สถานบริการผับบาคาราโอเกะ
ปิดบริการถึงห้าทุ่ม

แล้วต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะด้วย

จำกัดผู้ใช้บริการเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด
กรองตามมาตรการของสบค.
และบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสีแดง
ต้องถูกกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่นายกให้อำนาจ
ว่าราชการจังหวัดท่านไปดูว่าในพื้นที่ท่าน

อำนาจอยู่ที่ท่านว่าจะประกาศล็อกดาวน์จังหวัดหรือเปล่า
ถ้าเกิดดิฉันนับได้ตอนนี้นี่เชียงใหม่ประกาศล็อกดาวน์
ใครที่มาจากพื้นที่เสี่ยงจะเข้าเชียงใหม่ต้องกักตัว สิบสี่ วัน
จังหวัดสงขลาจังหวัดบุรีรำจังหวัดลำปาง
ตอนนี้ล็อกดาวน์เป็นที่เรียบร้อย
และมีอีกหนึ่งที่เกาะล้านเกาะล้านที่พัทยา
ดาวน์แล้วคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า
ใครจะเข้าไปต้องกักตัวเวลา
การที่เราศึกษาไทม์ไลน์ของคนที่ป่วยนะครับ

คือคุณรู้ตัวว่าคุณมีความเสี่ยง

ถ้าคุณรู้ว่าคุณมีความเสี่ยง
หยุดที่จะเดินทางเก็บตัวท่านอยู่ที่บ้านก่อนนะครับ
รอดูก่อนเพราะว่าท่านมีความเสี่ยง
เพราะที่ผ่านมาแล้วคนที่อยู่ในความเสี่ยง ไปตลอนทั่วไปหมดนะฮะยังไงเห็นแก่ประเทศเถอะนะครับ ขอความกรุณาฮะ ค่ะ นี่ไงบางคนถึงบอกว่า